เมื่อวานตลอดทั้งวันโอ้โหข่าวลือตลอดช่วงบ่ายถึงเย็นถึงค่ำ

ว่ามีหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคนกลับคำให้การ
ให้การไม่ตรงกันกับทั้งหมดอีกห้าคน

มันพรั่งภูมาเยอะแยะมากมายเมื่อวานนี้
ว่าจะมีการแถลงคงแถลงข่าวจะจบเมื่อวานนี้

เมื่อวานนี้มีข้อมูลใดออกมาบ้าง
เมื่อวานนี้มันมีบรรยายงานข้อมูลแบบนี้คุณผู้ชม
พนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย
นำตัวไปสอบสวนไปลงเรือจำลองเหตุการณ์แล้ว
พบว่ามีคำให้การของพยานก็คือกลุ่มเพื่อนทั้งห้าคน

หนึ่งในพยานให้การว่ามีการขับเรือบุคคลบุคคลหนึ่งไปขับเรือกระชาก
เพราะว่าขับไม่เป็นไม่เคยขับขับครั้งแรกแล้วก็ทำให้คุณแตงโม
ที่ยืนอยู่ท้ายเรือตกเรือไป
พยานอีกคนที่พูดถึงนี้ก็มีชื่อของคุณจ๊อปปรากฏขึ้นมา
จ๊อปนี่แหละเป็นคนที่ให้การไม่ตรงกันกับคนอื่น
หลักฐานใหม่ที่ได้จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือบอกว่า
ชุดสืบสวนได้มีการนำข้อมูลจากพยานปากสำคัญ
เพราะว่ามีการโทรศัพท์มาให้ข้อมูลที่เกิดขึ้นบนเรือ

ถึงช่วงเวลาจุดจบในชีวิตของคุณแตงโม
เป็นเหตุการณ์ที่มันกลับตลปัดกันเมื่อวานนี้

มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดกันเลยนะอะไรแบบนี้
ทีนี้ข้อมูลที่ได้หลังจากกลุ่มเพื่อนบนเรือ

ไปถ่ายรูปชมวิวกันที่สะพาน
ช่วงขากลับใกล้จุดเกิดเหตุ
มีหนึ่งคนไปขอทดลองขับเรือ
ทั้งที่ไม่ได้เริ่มขับมาก่อนไม่เคยขับมาก่อนก็เริ่มขับ
ไปนั่งตำแหน่งคนขับเรือแต่อีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยตรงเบาะโดยสารเนี่ยก็มีนะครับแล้วทีนี้หัวเรือมีสองคนขณะที่คุณแตงโมจังหวะนั้นเนี่ยกับอีกคนนึงเนี่ยผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะฮะไปยืนจิบไวน์ท้ายเรือลักษณะยืนหันหน้าเข้ามาที่หัวเรือแล้วหันหลังให้ท้ายเรือที่ คุณโมเนี่ยยืนอยู่ที่ทางขวาระหว่างที่คนค่ะ ที่ไปทดลองขับเรือเนี่ยกำลังจะออกตัวไม่คุ้นชินกับการขับเรือออกตัวออกตัวแรงไปหน่อยกระชาก
คุณแตงโมยืนท้ายเรือก็เลยเสียหลักตกหงายเงิบลงไปที่น้ำนะฮะแล้วก็พยายามจะคว้าแขนคนที่ยืน
ดื่มวายอยู่ข้างๆแต่ กลับถูกสะบัดออกก็เลยตกไปทำให้คุณแตงโมไม่มีที่ยึด
ตกลงไปจากเรือลงแม่น้ำเจ้าพญาลักษณะขาสองข้างคล่องเครื่องเรือ
จนทำให้ถูกใบพัดบาดและเสียชีวิตหรือเปล่านะครับตำรวจเอง
บอกว่าข้อมูลนี้ไม่ได้ปากใจเชื่อนะแต่จะไม่ตัดทิ้งไป
ทีเดียวยังคงต้องสอบสวนขยายผลเอาข้อมูลชุดนี้มาประกอบ
กันด้วย จึงให้แต่ละคนเนี่ยลงเรือจำลองทีละคนทีละคนเพื่อดูซิว่ามัน
อดคล้องไหมกับสิ่งที่พูดเนี่ยนะฮะแล้วเป็นไปได้ที่มากแค่ไหน
กับข้อมูลที่ได้มาเพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้ปักใจ
เชื่อเลยนะฮะไอ้ข้อมูลก่อนหน้านี้ที่บอกว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือทำให้ตกเรือเสียชีวิตอันนั้นก็ยังไม่ตัดทิ้งไป
ไอ้ข้อมูลที่บอกว่าไปยืนจิบวายและคนขับเรือซึ่งไม่เคยขับมาก่อนไปทดลองขับจนกระชากให้ตกไปอันนี้ก็ยังไม่ตัดทิ้งไป

คุณผู้ชมครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งยืนยันไม่มีนะไม่มีคุณอย่ามารู้ก่อนตำรวจ
ไม่มีใครกลับคำให้การในคดีนี้

อย่าไปเชื่อข่าวลือในโซเชียลนะครับ
ตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับชาวเน็ตนะฮะ
ขอกลับคำให้การครับเล่าเรื่องราวเป็นคนละเรื่องคนละมุมเลย
ลือกันว่านะฮะก่อนเกิดเหตุมีคนคนหนึ่งในเรือขอลองขับเรือ
แต่ด้วยความเป็นมือใหม่หัดขับจึงออกตัวแบบกระชากแรง
เป็นเหตุให้คุณแตงโมเสียหลักหงายท้องตกเรือไปไม่ได้ไปปัสสาวะบนท้ายเรืออะไรทั้งสิ้นนะ
ข้อความนี้มาแชร์และยืนยันว่าเป็นเพจปลอมนะ
เพราะว่าในโพสต์อ้างว่าเพจแหม่มโพดำเนี่ย
ความเป็นจริงแล้วเพจแหม่มโพดำเนี่ยเพจจริงเขายังปิดเพจอยู่นะ
เรื่องนี้พลตำรวจโทจิลพัฒน์ภูมิจิตรนะฮะ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งก็พูดถึงเรื่องนี้ว่า
ทั้งห้าคนบนเรือเนี่ยไม่มีเลยยังไม่มีใครกลับคำให้การเลยนะ
อบสวนครับครับครับ ส่วนกรณีที่โลกออนไลน์นะครับจับสังเกตคลิปบนเรือช่วงที่จ๊อบนะฮะ
คลิปนี้มันกลับมาอีกทีหนึ่งนะฮะ
เนี่ยเหมือนจะดึงทุ่นหลังเรือน่ะ
แล้วมีลักษณะคล้ายมือ มือ พยายามจะโผล่มือขึ้นมาจับทุ่น นะฮะ
แล้วก็อีกคลิปนะฮะที่คุณแตงโมนั่งชมวิวเนี่ยนะครับ
มีเสียงปริศนาเอาเพื่อนมานี่เป็นเสียงผู้ชายอะนะฮะ

ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะ
เพิ่งจะได้รับแจ้งแล้วก็จะประสานตำรวจผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการถอดคลิปเสียงเนี่ยนะ
ไปตรวจสอบรวมรวมถึงไอ้คลิปที่ดึงทุ่นเมื่อกี้ด้วย

คลิปดึงทุ่นคนก็แชร์เยอะ
แล้วมีพยายามทำภาพให้มันแบบกลับมุม
คือมันมีคนอยู่ใต้นั้นไหม

แต่โดนทุ่นบังเอาไว้อีกทีหนึ่ง
อะไรอย่างนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลเป็นหลักฐานประกอบเนอะ